ช่วงนี้มาส่องกันหน่อยว่านุ่ม

งานแต่งทีไรพี่เป็นได้แค่แขกรับเชิญจริงนะ
คราวนี้เขาหนวดเกลียนจริงด้วยเขาโกนหนวด
เออใช่หน้าตาหล่อเหลาเอาการอยู่เหมือนกันนะพอโกนหนวดแล้วนะคะ
ต้องบอกว่างานแต่งเมื่อไหร่ก็เป็นได้แค่แขกรับเชิญจริงนะคะ
เพลงนี้ดูท่าจะเหมาะกับพระเอกเกลียนตัวพ่อบอยปกรณ์จริง
มากี่ปีดีดักเจ้าตัวก็ยังคล้องความโสดได้เสมอต้นเสมอปลายจริงเลยนะคุณผู้ชม
แม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวว่ากิ๊กกับคนนู้นบ้างกิ๊กกับคนนี้บ้างนะคุณ
แต่ สุดท้ายก็ไม่มีใครมาวินซิลหัวใจหนุ่มหนวดคนนี้ได้สำเร็จนะคะ
เพื่อนหลายต่อหลายคนโบกมือลาเข้าสู่ประตูวิวาแล้ว
และเจ้าตัวก็ไปร่วมงานในฐานะเพื่อนบ่าวสาวบ่อยครั้ง
ซึ่งก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องหัวใจอีกครั้ง
ยืนยันคำตอบเดิมว่าว่ายังไงไปฟังกันดีกว่า
ที่มันผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคุยบ้างอะไรบ้างอะไร
พอคุยแล้วแบบไม่ได้พัฒนาก็เป็นเพื่อนกัน
ก็คือแบบมีคุยบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้คุยกับใครครับ
บางทีก็มานั่งนึกว่าตัวเองแบบเวลาให้ตัวเองมันก็ไม่ค่อยมีจริง
แบบช่วงนี้ก็ทำงานแบบตลอด
ก็คือแบบความจริงแล้วเข้ามาแล้วคุยกันรู้เรื่องก็จบนะครับ
อายุตัวเราเองเฉยเรื่อยอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้แม่เริ่มกลับมาพูดบ้างแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่เคยคิดเรื่องเป็นโสดคนเดียวเลยนะครับ

เพราะว่าแบบรู้สึกว่าครอบครัวมันคือที่สุดของชีวิตอะไรอย่างนี้
แต่ว่าณตอนนี้ที่เราทำงานนู่นนี่อะไรอย่างนี้

ว่าบางทีเราอาจจะเป็นโสดไปเลยก็ได้อะไรอย่างนี้
ยืนยันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีแล้วถูกใจคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
ยังไงก็จะมีครอบครัวให้ได้อย่างแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้โสดให้หัวใจสาวกระชุ่มกระชวยกันไปก่อนเนาะ